ที่วัดป่าห้วยเสน่ห์อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็คึกคักกันเหลือเกินนะคะ
เพราะใกล้แล้วนี่อีกสองวันเท่านั้นนะคะ
ประชาชนคนในพื้นที่ไปกันเยอะเลยนะคะ
โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคชวนกันไปไหว้ขอเลขเด็ดบริเวณสารเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ซึ่งตะเคียนทองที่นี่ไม่ได้เป็นท่อนไม้ยาวแบบที่อื่นนะจ๊ะ
เข้ามาเป็นต่อเป็นต่อแล้วคาดว่ามีอายุเก่าแก่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี

คุณผู้ชมค่ะผู้หญิงท่านหนึ่งเนี่ยขับรถ
แล้วถือโอกาสไปไหว้ขอโชคขอลาบขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนด้วย
วิเคราะห์เลขออกมาแล้วปรากฏว่าเลขนั้น
เลขนั้นมันไปตรงกับป้ายทะเบียนรถของเธอฟังเธอหน่อยค่ะ
ขอโชคขอลาบนิดหน่อยค้าขายร่ำรวยพี่เพราะว่าหนูขายของเนอะ
ก็คือกะจะเอารถมาให้หลวงตาพรมน้ำมนต์ให้ด้วย
ก็จะซื้อเลขตามทะเบียนรถเราซื้อค่ะ เลขอะไรคะ?

ศูนย์ห้าศูนย์ห้าค่ะ อืมก็เลยขอพรจากแม่ตะเคียน ใช่ค่ะมีโชคมีลาภนิดนึง
ไม่อยากพูดมากเจ็บคอเธอพูดไปหมดแล้ว
อธิบายให้เรียบร้อย ค่ะ